ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตรศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาชอบพอ
ผัวพันใกล้ชิดแม้ไม่โสดก็เป็นที่ดึงดูดใจ
จนเผลอไผลทำผิดบาปได้คู่รักจะได้ลงเอยมั่นหมายแต่งงาน
สุขภาพจะมีปัญหาหลอดลมและทางเดินหายใจอากาศเปลี่ยนแปลงเจ็บป่วยง่าย
ระวังป่วยจากสิ่งแปลกปลอมติดเชื้อจากสิ่งเสพติดรับควันบุหรี่มือสอง
การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีเงินใช้คล่องมีเงินพิเศษเข้ามากขึ้น
ได้ผลกำไรจากการค้าขายบริวารนำลาภผลมาให้ทั้งลาบทรัพย์และลาบปาก
การงานจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีข่าวดีเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่
เข้าศึกษาต่อในสถาบันที่มุ่งหมายไว้งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
เดินทางไกลจะส่งผลดี ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์